คุณผู้ชมคะช่วงนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะเรื่องของการมาตรการการปลดล็อก
ทีนี้พอปลดล็อกแล้วหนึ่งสิ่งสำคัญต้องฟื้นฟูการท่องเที่ยวค่ะ
แล้วเดี๋ยววันศุกร์นี้ สิบสอง มิถุนายนเนี่ยนะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ย
เตรียมที่จะเสนอมาตรการกับทางที่ประชุมสบค.
โดยที่ไม่ต้องกักตัวรายละเอียดเรื่องนี้เป็นยังไง
แล้วก็จะช่วยเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงติดตามได้จากอาจารย์สุภาพ

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เชิญครับ
มาเห็นคลิปเอาน้ำส้มไปทิ้งแล้วเมื่อกี้เนี่ย กำลังจะเสนอว่าวันหลังถ้าเจออย่างนี้อีก
เอาไปใส่ตู้ปันสุขแถวแถวนั้นดีกว่าเสียดายของเสียดายของ
เรื่อง โควิด สิบเก้า นี่เป็นวันที่สิบหกแล้วนะครับ
ที่คนไทยกับคนไทยไม่ติดเชื้อกันเองเลย
วันนี้ก็มาอีกสี่ราย มาจากต่างประเทศทั้งสิ้น
ก็แปลว่าสิบหกวันแล้ว คนไทยกับคนไทย
จะไปเดินไปไหนมาไหนกันเนี่ย ไม่ติดเชื้อแล้ว
ฉะนั้นให้เวลาอีกประมาณทักสิบกว่าวัน สิบสี่วันสองเท่าก็ยี่สิบแปดวัน
สถานการณ์การคลายล็อกปลดล็อกก็น่าจะตามมา
แล้วคิดว่าการทำมาหากินการค้าการขายการจ้างแรงงาน
ก็จะกลับมาเป็นปกติ แต่อย่าฝันหวานมากนัก
เพราะวิกฤตคราวนี้มันซึมลึกซึมนาน
เปิดให้มีการค้าการขายกันแล้วใช่ว่าทุกอย่างจะกลับมาปกติ
เปิดร้านแล้วเปิดธุรกิจแล้วก็ใช่ว่าคนจะมาอุดหนุนปกติ
เปิดร้านแล้วเปิดธุรกิจแล้วใช่ว่าจะต้องจ้างงานได้เต็มสูบเหมือนเดิม
ฉะนั้น อีกนานครับอีกนาน อันนี้แหละ ที่ว่าเมื่อคลายล็อกปลดล็อกแล้วเนี่ย
ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้
รัฐบาลต้องมีแผนกระตุ้น ให้คนจับจ่ายใช้สอย
ให้กระแสเศรษฐกิจมันหมุนเวียนปล่อยเป็นธรรมชาติไม่ได้
แล้วที่พูดกันมากเรื่องการกระตุ้นการท่องเที่ยว
มันสำคัญยังไงฮะการท่องเที่ยวเนี่ย
คนที่เกี่ยวข้องในวงจรท่องเที่ยวเนี่ยมีเป็นล้านล้านคนนะครับ
นับครอบครัวเข้าไปด้วยเนี่ยคนเกี่ยวข้องเยอะมาก
ตั้งแต่ประกอบธุรกิจโรงแรมธุรกิจร้านอาหารธุรกิจ ขายของที่ระลึก
ธุรกิจรถให้เช่าเรือให้เช่าธุรกิจอะไรต่ออะไรที่เกี่ยวเนื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมาก
ฉะนั้น การท่องเที่ยวจำเป็นต้องให้ฟื้นเร็วขึ้น
ถ้าฟื้นช้าฟุบยาวอยู่อย่างนี้คนจะไม่มีงานทำอีกเยอะ
ข่าวการประกาศบอกขายโรงแรมเนี่ยมีกันมาเป็นระยะระยะ
เมื่อสองวันที่แล้วก็เอาตัวเลขมาให้ดูว่าที่สมุยที่ภูเก็ต ที่ไหนที่ไหนเนี่ย
เจ้าของเขารับสภาพไม่ได้ประกาศขายโรงแรมแล้วคนที่มาซื้อก็คือคนต่างชาติ
แล้วมาซื้อแบบกดราคาด้วยฉะนั้นรัฐบาลต้องเร่งฟื้นฟูเรื่องการท่องเที่ยว
แล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ง่ายนะครับเพราะอะไรครับเพราะวิกฤตโควิดคราวนี้
หลายประเทศเจอปัญหาเหมือนกันหมดคือ คนยากจนลง คนมีรายได้น้อยลง
ธนาคารโลกเพิ่งรายงานไปหยกหยกว่าทั้งโซนอเมริกาโซนยุโรปโซนเอเชียเหมือนกันหมด
คนได้รับผลกระทบจากโควิดคนมีเงินน้อยลงคนยากจนลง
รายได้ประชากรติดลบทั้งนั้น คนเมื่อลำบากเนี่ย เขาต้องเอาเงินไว้ใช้ในปัจจัยสี่ก่อน
เรื่องท่องเที่ยวนั้นไว้ทีหลัง ฉะนั้นถ้า รัฐบาลปล่อยให้เป็นตามธรรมชาตินี่ จะยุ่ง อเมริกา ยุโรป ที่เรียกว่าฝรั่ง
ต่อให้เราเปิดท่องเที่ยวเต็มที่อย่าคิดว่าเขาจะมากลับมาเท่าเดิมเพราะเขามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ โซนเอเชียเราเจอปัญหาด้วยกันทั้งนั้น
จากนี้ไปรัฐบาลจะขอว่า อย่าเพิ่งออกไปเที่ยวต่างประเทศ ให้เที่ยวกันในประเทศจีนก่อน ประเทศจีนนี่กว้างใหญ่
ภัยศาลแหล่งท่องเที่ยวเยอะ ฉะนั้นให้เที่ยวกันภายในก่อน
เราก็คาดหวังว่าไอ้ที่เราว่าจะได้เปิดขึ้นมาแล้ว
นักท่องเที่ยวจีนจะแห่กันมาเหมือนเดิมอย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งครับ
ผู้นำเขาลงทุนอย่างนี้แล้วเนี่ย คนจีนก็คงจะต้องเชื่อฟัง
ฉะนั้นวันนี้เราจึงเห็นหัวข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าเศรษฐกิจ
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ จี้นายกแก้ปัญหาท่องเที่ยว
ที่คุณน้ำแข็งอธิบายไปคร่าวๆมาคือก็คือว่าการรวมตัวกันของกลุ่มประเทศ
เพื่อแก้ปัญหาท่องเที่ยวหลังจากเกิดโควิด พูดง่ายๆก็คือ จับมือกันระหว่าง
ประเทศต่อประเทศที่ปลอดภัยจากโควิดแล้ว มีความมั่นใจกันแล้วประเทศ
ฉันก็พ้นโควิดประเทศเธอพ้นโควิดฉะนั้นสองประเทศมาจับมือกัน
แล้วคนของฉันไปหาคนของเธอคนของเธอมาประเทศฉันไม่ต้องกักตัว
เพราะต่างคนต่างเชื่อมั่นว่ามีการควบคุมกันได้ดีจับคู่กันแบบนี้ครับ
เราอาจจะไปจับคู่กับประเทศที่เขาควบคุมโควิดได้ดีเชิญคนของเขามา
มาแล้ว ไม่ต้องกักตัว เขาก็มาสะดวก มันมีประเทศตัวอย่างที่ทำให้ดูแล้วสองประเทศคือ
แต่ละประเทศประมาณล้านห้าล้านห้า ก็ ก็เดินทางไปเดินทางมา
โดยไม่ต้องกักตัวเพราะทั้งสองประเทศเขาปลอดโควิด
แล้วเขามีความมั่นใจว่าเขาควบคุมได้ ก็ได้แนวคิดมาว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ย
รัฐบาลไทยทำอย่างนี้บ้างได้ไหม เราไปจับมือกับประเทศที่เรามั่นใจว่าเขาควบคุมโควิดได้ดี
เชิญเข้ามาบ้านเราไม่ต้องกักตัวเราไปบ้านเขาไม่ต้องกักตัว
นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งทีนี้ที่สำคัญคือมาตรการส่งเสริมไทยเที่ยวไทย
ที่คุณน้ำแข็งบอกว่านี่แหละวันศุกร์นี้เขาจะเคาะกันแล้วว่า
มาตรการที่เรียกว่าแจกเงินให้คนไปเที่ยวจริงไม่ใช่แจกเงินหรอก
เขามีมาตรการที่รัดกลุ่มกว่านั้น ให้คนไปเที่ยวเพื่อให้กระแสเศรษฐกิจหมุนเวียน
แต่ว่า เรื่องไทยเที่ยวไทยเนี่ยผมคิดว่าไหนๆ ก็ไหนๆแล้ว
เราควรจะจัดระเบียบกันใหม่ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนท่องเที่ยวบูมบูมเนี่ย ผู้ที่เกี่ยวข้องรู้ไหมครับว่า
ไปท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยบางจังหวัดเนี่ยมันแพงมากค่าใช้จ่าย
เขาบอกว่าไปภูเก็ตเอาครอบครัวไปภูเก็ตกับเอาครอบครัวไปฮ่องกง
ค่าใช้จ่ายใกล้เคียงกันเพราะไปภูเก็ต โรงแรมก็แพง
อาหารการกินก็แพง ข้าวแกงก็แพง ก๋วยเตี๋ยวก็แพง
อะไรอะไรก็แพงหมดเช่ารถเช่าเรือ เช่าเต็นท์เช่าผ้าใบ แพงหมด
ครองชีพสูง ปรับลงมาหน่อยได้ไหม ไอ้สูงไม่ว่าเอาเปรียบกัน
จ้องจะขูดลีดกัน เห็นนักท่องเที่ยวเป็นหมู
เป็นนักท่องเที่ยวคนไทยด้วยล่ะ ไม่ค่อยมองสนใจแต่จะดูแลฝรั่งมังค่า
คนไทยเป็นนอกสายตาของผู้ให้บริการการท่องเที่ยวคนไทยเขาเจ็บใจไงครับ
ว่าถ้าคุณไม่ปรับระบบ แล้วคุณยังขายของกันแพงเหมือนเดิม
คุณยังให้เช่าราคาแพงเหมือนเดิมคุณจ้องจะโขกสับเขาคุณจ้องจะหลอกเขา
เหมือนเดิมเนี่ยคนไทยแหยงครับ เรื่องระบบขนส่งเหมือนกัน
ผมไปภูเก็ตคราวที่แล้ว ก่อนจะเกิดโควิด มีคนมาจับไม้จับมือบอก
ช่วยไปต่อสู้ให้หน่อย เขาบอกเขามาภูเก็ต
ไปไหนมาไหนทีนึงถ้าไม่มีรถไปเองนะครับลำบากมาก
บริการขนส่งมวลชนไปไม่ทั่วเกาะ ครั้นจะเรียกแท็กซี่นานๆมาสักคันหนึ่ง
นานนานมาคันหนึ่งมาถึงก็โขกสับเลยมีอย่างที่ไหนจากป่าตองไปกะลน

กิโลเมตรนี่แหละเจ็ดร้อย แปดร้อย ไหวเหรอครับ
ฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องเทศบาลจังหวัดต้องคิดด้วยว่าเมืองท่องเที่ยวเนี่ย
หนึ่งคุณอยากขายของเอาเปรียบเขา เช่าล่มเช่าผ้าใบร้านอาหารริมหาด
ไม่ว่าที่ไหน ที่หัวหินก็เจอบ่อยคราวที่แล้วก็เอาอีก
ไปคิดราคาก็แพงเกินเหตุอันนี้แหละมันทำให้คนไทยมีความรู้สึกแหยง
ที่จะไปเที่ยวเมืองท่องเที่ยว เขาจึงคิดว่าไปเมืองท่องเที่ยวที่ราคาถูก
บางแสนเปิดขึ้นมาวันแรกหาดแทบแตกเพราะอะไรรู้ครับ
เพราะบางแสนไม่ใช่สัญลักษณ์ของ ของเมืองท่องเที่ยวราคาแพง
แต่ภูเก็ตเป็นสัญลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวราคาแพง
ฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับวงการท่องเที่ยวภูเก็ตต้องรู้ด้วยว่า
หลังจากโควิดผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย คราวนี้คุณต้องประชุมกัน
คุณต้องจัดระเบียบกันอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
ที่สำคัญคืออย่าเอาเปรียบ อย่าไปโขกสับเขา
เขาจะได้ไปเที่ยวในราคาที่ยุติธรรม ไม่ได้บอกให้ถูกลงมากมายหรอก
ขอให้ยุติธรรม ถ้าไม่ยุติธรรมเนี่ย คนไทยเขาแหยง
คนไทยก็มีรู้สึกว่า ไปท่องเที่ยวแล้วถูกหลอกถูกต้ม
อันนี้แหละครับที่ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของ คนในท้องถิ่นที่ต้องช่วยกัน
เป็นหน้าที่กันของคนที่บริหารเมืองท่องเที่ยว
ผู้ว่าเทศบาล อบตอบจที่เกี่ยวข้อง
ต้องหันมาเอาจริงเอาจังเรื่องนี้
คนมีเงินเที่ยวเนี่ย เขาจะได้รู้สึกว่าไปเที่ยวเมือง ท่องเที่ยวแล้วปลอดภัย
เขาจะได้ชวนลูกชวนหลานกันไปต่างประเทศนั่นเขาคงไม่อยากไปหรอก
แต่สำคัญว่าเที่ยวในประเทศแล้วเนี่ย ราคาย่อมเยาว์ ราคายุติธรรม
ไม่ถูกหลอกไม่ถูกต้ม
เมืองท่องเที่ยวควรจะให้ความสำคัญเรื่องจัดระเบียบรถขนส่ง
อย่างไปหาดใหญ่นี่ไม่มีปัญหารถสี่ล้อแดงเขาไปไปมามาสายหนึ่งสายสองสายสาม
ไปเชียงใหม่ค่อนข้างมีปัญหามีปัญหามากที่สุดคือภูเก็ต
จะเรียกรถไปไหนทีนึงไม่รู้จะเรียกที่ไหนแล้วราคาก็แพงด้วย
อันนี้เอามาฝากคนที่เกี่ยวข้อง ว่าหลังจากจะมีมาตรการเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยว
ให้คนไทยไปเที่ยวในประเทศแล้วเนี่ยมาตรการที่จะตามมาคือทำยังไง
ให้คนไทยไปเที่ยวไทยแล้วไม่ถูกต้มนี่เรื่องนี่เรื่องสำคัญครับ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณครับอาจารย์สุภาพที่มาพูดเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจและมาตรการต่างๆนะครับ
เส้นใต้เมืองไทยคุณผู้ชมก็ติดตามได้ในข่าวเที่ยงทุกวันเลยนะครับ